ผมจะอธิบายเป็นภาษาที่ให้เข้าใจง่ายว่า
คดีนี้พักอนาคตใหม่ธนทรปิยบุตรเจอยังไง
เจอเพราะว่ามีคนคนหนึ่งไปยื่นร้องต่อสารรัฐมนูลคน
คนนั้นชื่อณัฐพรโตประยูรเดี๋ยวคุณอุ๋ยจะเล่าให้ฟังว่าเข้ามายังไง
ไปยื่นคำร้องเพื่อให้สารรัฐมนูลวินิจฉัยตามมาตรา
รัฐธรรมนูญมาตราสี่สิบเก้านะ ว่าการกระทำของพรรคอนาคตใหม่นายธนาธรนายปิยบุตรเนี่ยและคณะเนี่ย
เป็นการใช้สิทธิ์หรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือไม่
นี่ไปยื่นไว้เมื่อสิบห้าพฤษภาคมสองพัน
ครับเขาไปยื่นไว้อย่างนี้ตามมาตราสี่สิบ
แต่ว่ามาตอนหลังเนี่ยผู้ร้องคือคุณนัตตพรเนี่ย
ยังขอให้สารวินิจฉัย ว่า
ให้วินิจฉัยว่าเข้าข่ายผิดตามมาตรา เก้าสิบสอง วงเล็บ หนึ่ง
มาตราเก้าสิบสองวงเล็บสองด้วยหรือไม่
ทีนี้ มาตราเก้าสิบสองวงเล็บหนึ่งวงเล็บสองเนี่ยมันหนักเลยล่ะคุณภาคภูมิ

เพราะว่ามาตราเก้าสิบสองวงเล็บหนึ่งคือการกระทำการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
หรือเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองประเทศโดยวิธีการ
ซึ่งไม่ได้เป็นไปตามวิธีทางที่บรรยัติไว้ในรัฐธรรมนูล
นี่เก้าสิบสองวรรคหนึ่งนะวงเล็บหนึ่งนะ
เก้าสิบสองวงเล็บสองเนี่ยเบาลงมาหน่อย
คือการกระทำอันอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหาทรงเป็นประมุข
ที่จริงเนี่ยไม่ได้ยื่นในสองมาตรานี้ยื่นเฉพาะมาตราสี่สิบ
แต่ร้องขอว่าให้สารวินิจฉัยควบกันไปด้วย

ถ้าสารวินิจฉัยตามมาตราหนึ่งเก้ามาตราเก้าสิบสองวงเล็บหนึ่งวงเล็บสองลวกไปด้วยโทษมันจะหนักขึ้น
จากเดิมที่ยื่นเอาไว้เนี่ยโทษไม่ถึงยุบพัก
โทษไม่ถึงยุบพักโทษไม่ถึงยุบพักโทษไม่ดูเดือดไม่รุนแรง
อย่างมากก็อาจจะ คือโทษไม่ถึงยุบพรรค หรือยุบแต่ว่าไม่น่าจะ
คือคือเราไปก้าวล่วงตรงนี้ไม่ได้แต่เอาเป็นว่าที่ร้องไปมาตราสี่สิบ
โทษเบากว่า เก้าสิบสอง วงเล็บหนึ่ง เก้า เก้าสิบสอง วงเล็บสองครับ
คุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
หรือว่าคุณปียบุตร เลขาธิการพักก็เคยพูด
เคยชี้แจงไว้หลายครั้งหลายเวทีนะบอกว่าจริงแล้วต้นเรื่องเลย
ที่คุณนัทพรโตประยูนไปยื่นเนี่ยโทษก็คือถ้าศาลท่านเห็นว่า
เออมันผิดอะไรตรงนี้จริงก็อาจจะให้ไปแก้ไขใหม่ หรือให้เลิกทำ ให้ไปแก้ไข
อย่าไปทำแบบนั้นแต่พอมีการยื่นเพิ่มเข้าไปเนี่ย
ทีนี้โทษมันถึงยุบพัก โทษมันถึงยุบพัก
ฉะนั้นวันนี้แนวทางเนี่ยที่เขาประเมินไว้
แนวทางที่จะออกมานะอันนี้พูดได้
เพราะว่าเป็นแนวทางจากการประเมิน
หนึ่งยกคำร้อง สารยกคำร้อง

สองมีความผิดตามมาตราสี่สิบ
แต่ให้ไปแก้ไขข้อความอย่างที่ว่า
เพราะข้อความในพักข้อบังคับพักอนาคตใหม่เนี่ย
เวลาพูดถึง ประชาธิปไตย
ไม่มีคำว่าอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข

นี่แนวทางที่สองนะ แนวทางที่สามหนักเลย
ยุบพักได้ ตัดสิทธิ์กรรมการบริหารพรรคได้ ครับ
เนี่ยจะออกมาเป็นสามแนว

เดี๋ยวไล่เรียงไทม์ไลน์คดีนี้

สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีสารท่านนัดอ่านคำวินิจฉัย

ไทม์ไลน์นะครับคดีนี้เริ่มจาก
นายนัทพรโตประยูนนะครับซึ่งเป็นผู้ร้องคดีนะฮะ
นายนัทพรโตประยูนนี่เป็นอดีต
ที่ปรึกษาประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน
ก็คือคุณศรีราชาเจริญพาณิชย์
ซึ่งตอนหลังก็เปลี่ยนนามสกุลเป็น
วงสารยางกูลนะครับครับนายนัทพรไปยื่นคำร้อง
โดยตรงถึงสารรัฐธรรมนูลขอให้วินิจฉัยยุบ
พักอนาคตใหม่ และเพิกถอนสิทธิ์
การเลือกตั้งของนายธนทร
หัวหน้าพักนายปิยบุตรเลขาธิการพัก ครับ
และกรรมการบริหารพักอนาคตใหม่ทั้งหมดด้วย

รวมทั้งพักอนาคตใหม่ด้วยนะครับเป็นจำเลยสี่คนเนี่ยนะสี่จำเลยเนี่ย
มีแนวคิดและเจตนาล้มล้างการปกครอง
ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์
ทรงเป็นประมุขครับนี่ยื่นหลังเลือกตั้งใหญ่นะคุณ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ เลือกตั้งใหญ่ ยี่สิบสี่ มีนาคม

หลังจากนั้นนะครับ คือก่อนที่จะไปยื่นสารรัฐธรรมนูญเนี่ย
เคยยื่นอายการสูงสุดมาแล้ว นะ ครับ
ยื่นกรกตด้วยนะเพื่อขอให้ใช้อำนาจ
ในการพิจารณาพวกนี้แต่ว่าพอเห็นว่าเออเวลามันล่วงเลย
ก็เลยไป ยื่นตรง ต่อศาล รัฐธรรมนูญ อืมอืมครับยื่นตรงฮะ

ตรงนี้ที่คุณสุภาพบอกนายนัทพรส่งคำร้องเพิ่มเติม
เป็นเอกสารความยาวอีกยี่สิบสองหน้า ครับ
ระบุถึงพฤติการของจำเลยที่มีแนวคิดมีทัศนคติ
คลั่งไคล้ปรัชญาตะวันตก ครับ
และการให้สัมภาษณ์สื่อหลายครั้ง
มีลักษณะบ่งชี้ว่ามีเป้าหมายเพื่อล้มล้างสถาบัน

เป็นที่มาของเนี่ยคุณสุภาพที่เขาเรียกกันว่าคดี อิลูมินาติ

คนฟังก็งงคนอ่านก็งง เออมันมาจากไหน
อิลูมินาติ เขาเขาบอกว่าเขาแอบอิงมาจากสัญลักษณ์โลโก้พัก
อย่างนี้ครับสัญลักษณ์ของพรรคอนาคตใหม่เนี่ย
เขาอธิบายว่ามีลักษณะสามเหลี่ยมด้านเท่าหัวกลับ
ที่ท่านเห็นใน ในชื่อ ชื่อรายการของ เราเนี่ย อ่า อ่าอ่า อ่า ทีนี้

อันนี้มีความหมายเหมือนกับสมาคมชื่ออินลูมินาติ
และสมาคมนี้มันเป็นยังไงสมาคมนี้เป็นองค์กรลับที่รู้จักกันทั่วไปว่า
มีเป้าหมายในการล้มล้างหรือปฏิบัติความปฏิบัติปฏิวัติความเชื่อใหม่ๆ
ในเรื่องระบบการปกครองในเรื่องการนับถือศาสนา
ก็แสดงให้เห็นว่า อ้าวพรรคอนาคตใหม่เนี่ยมีวัตถุประสงค์
ปรัชญาความคิดอิสระไม่เชื่อถือความคิดเก่าๆที่สั่งสอนกันมา
ฉะนั้น พรรคอนาคตใหม่จึงเป็นอันตรายต่อระบบการปกครอง
ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
นี่ไงคำว่าอินลูมินาตีเนี่ย เป็นชื่อสมาคมลับ เป็นชื่อสมาคม
แล้วก็พฤติกรรมของพรรคอนาคตใหม่เนี่ยไปสอดคล้องแม้กระทั่งโลโก้สัญลักษณ์
สามเหลี่ยม ด้านเท่าหัวกลับเนี่ยเขาก็ไปเหมือนกับเขา

หลังจากนั้นสิบเก้ากรกฎาคมสองห้าหกสองศาลรัฐธรรมนูญมีมติรับคำร้องไว้พิจารณา
และสิบเก้าธันวาคมสองห้าหกสองสารรัฐธรรมนูลพิจารณาแล้วเห็นว่า
มีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะพิจารณาวินิจฉัยได้

สารท่านบอกว่ามีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะพิจารณาวินิจฉัยได้
โดยไม่จำเป็นต้องทำการไต่สวน
อันนี้แหละอันนี้แหละที่คนเขางงกันมากว่า
คดีแบบนี้เนี่ยในอดีตบางคดีเนี่ยใช้เวลาเป็นปีๆเพราะว่าเวลาไปไต่สวนไปให้การเนี่ย
คือต้องเปิดสารให้ผู้ถูกร้องผู้ร้องเนี่ยมาพูดมาคุยมาถามอะไรกัน
แล้วเว้นระยะกันไปเลื่อนกันไปเลื่อนกันมาเลื่อนกันไปกันมา
แต่คราวนี้ศาลบอกว่าเหมือนกับว่าศาลเนี่ย มีเหตุผลแล้ว
มีประจักษ์พยานมีอะไรแล้วที่ไม่จำเป็นต้องไปให้ผู้ร้องมาให้การว่างั้น
ท่านอาจจะอ่านเอกสารแล้วผู้ร้องชี้แจงมาผู้ถูกร้องชี้แจงมาไปสืบไปค้นอะไรแล้ว
ท่านบอกว่ามีพอแล้วไม่จำเป็นต้องไต่สวนและนัดอ่านคำวินิจฉัยวันนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที อ่า สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบ นาที
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาต่อช่วงหน้าคุณสุภาพ
แต่ว่าบอกบรรยากาศนิดเดียว ตำรวจเนี่ยเขาเตรียมการกันเยอะ
แต่ว่าวันนี้พอผู้บริหารพักอนาคตใหม่ไม่ไปที่ศาลเนี่ยกองเชียร์ก็หายไปด้วย